คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดีในต้อยในต้อยที่ยิงนักเรียนอย่างโหดเยี่ยม
ได้ไปเสร็จสับไปคลั่ง ไปคลั่งอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้อง
ขังนะครับโอ้โหไปจับเพื่อนผู้ต้องขังนะ
ค่ะ ไม่คุกมันมีสองชั้น พอเข้าไปมันก็จะล็อก แล้วพอข้างในมันไม่ออกมาได้ออกมาไม่ได้ อืม

เข้าห้องคุมขังแล้วคลั่งจับเพื่อนผู้ต้องขัง
ตำรวจต้องเข้าไปชาร์จตัวไม้งามต้องมาอยู่ในห้องขัง
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยนะฮะ
โอ้โหเมื่อคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนเช้า
ธีรศักดิ์นะครับหรือในต้อยเนี่ยก็ถูกขังเดี่ยวสิครับ
พนักงานสอบสวนเตรียมสอบปากคำในวันนี้นะครับ
แล้วก็จะไม่พาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ

จากนั้นจะขออนุมัติศาลกระบี่ฝากขังในวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะคัดค้านการประกันตัว
วันนี้ครับภรรยาของนายธีรศักดิ์นะครับมาเยี่ยมสามีนะครับ
ช่วงเช้าก็เอาอาหารมาให้น้ำดื่มมาให้แล้วก็ของใช้ส่วนตัว
แล้วก็เขาให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะ
โดยปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นที่สามีนะครับ
ไปยิงน้องทั้งสามคนนั่นน่ะตอบสั้นๆว่าไม่พูดไม่อยากพูดแล้ว
แล้วก็กลับออกไปครับ
ช่วงบ่ายครับนายสุทัศน์ปานมาสทนายความของผู้ต้องหา
ไปที่สพเขาพนมไปร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาด้วย
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงครับ
ต้องมีทนายร่วมสอบปากคำ
แต่ปรากฏว่า ในต้อยทำไง
หลับครับ หลับแล้วยังมึนยังเบลอนะฮะ
กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ในห้องควบคุมผู้ต้องขังเนี่ย
ไม่ได้สติครับพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
วันนี้ก็เลยยังสอบปากคำไม่ได้คุณผู้ชม

ทนายสุทัศน์ลงมาบอกหากผู้ต้องหามีสติแล้วเนี่ย

แต่ต้องก่อน สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะ
เนื่องจากมันจะครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการควบคุมตัวไงครับคุณผู้ชมครับ
และจะต้องส่งผู้ต้องหาเนี่ยฝากขังต่อศาล

เกี่ยวข้องกับเรื่องภายในครอบครัวของผู้ต้องหาด้วย
ที่อาจจะเป็นปัจจัยสร้างความเครียดจนไปบันดาลโทษะ

พนักงานสอบสวนให้แม่นะครับ
เรียกนายต้อยที่ถูกคุมขังอยู่นะครับ
ซึ่งในต้อยกำลังนอนหลับอยู่สลึมสลืออยู่
พอแม่และนายต้อยเจอกันครั้งแรกนะครับ
หลังจากที่ลูกชายถูกจับแม่ก็ไป บีบไหล่ลูกเบาๆนะครับ
นี่คือจังหวะนั้นครับบีบไหล่ลูกเบาปลอบใจ
ระหว่างนั้นพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำในต้อย
โดยมีแม่ฟังอยู่ด้วยครับ
หลังสอบปากคำนะครับตำรวจนำตัวในต้อยออกมา
ต้อยตอบคำถามสื่อมวลชนสั้นบอกว่า
ผมไม่ขอให้การอะไรทั้งนั้น
แล้วก็เข้าห้องขังไปด้วยอาการแบบนี้ครับ พี่ต้อยคะตอนนี้ได้สติหรือยังพี่ ขอทางหน่อยครับพี่พี่ขอ
สำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามศพนะครับ
ยุติธรรมจังหวัดกระบี่ได้เข้าพบเพื่อแจ้งสิทธิในการช่วยเหลือนะครับ
เป็นเงินเยียวยา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ส่วนทางคดีนะครับหากญาติต้องการให้ช่วยเหลือในด้านกฎหมาย
ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็จะจะจัดเจ้าหน้าที่นะครับ
ช่วยประสานกับพนักงานสอบสวนให้
และจากความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับตำรวจภูธรเขาพนมนะครับ
ได้ประชุมขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ให้เป็นหูเป็นตากวาดล้างยาเสพติดนะครับ
ป้องกันการเกิดเหตุซ้ำรอยครับ